งานไป
รับล่ะ
ไม่ใช่กีฬาที่ต้องไปวิ่งให้เหงื่อออก
มันแค่เป็นสิ่งใหม่นะมันเป็น e-sport
แค่นั้นเองครับมันเป็นสิ่งใหม่ที่ ควรจะเปิดรับ Attention parce que Akaman était.
สุดยอดไปเลย
Qui tire. โอ้ สุด
ไปเลย โอ้โห สุดยอด อ้าวจะทำงานทำการไหมเนี่ยฮะ

นี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้เขากำลังเป็นข้อพิพาทกันในสังคมนะ

เป็นจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเล่นเกมเนี่ย
ก่อนอันนี้เราก็เล่นกันเป็นเกมคอนโซลคือพวกวีดีโอเกมสมัยก่อน
ที่เห็นเล่นอยู่เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่นี้นะคะกำลังฝึกฝีมือ
เพราะว่าเผื่อวันหนึ่งพิชชี่จะได้ไปโอลิมปิกเกม
มีประเด็นตรงที่ว่า กำลังจะถูกบรรจุเป็นกีฬาสาธิต
ก่อนนี้เคยมีแล้วเป็นกีฬาสาธิตแล้วก็บรรจุแข่งขันได้เหรียญรางวัล
ถูกตัดออกไปตอนนี้จะกลับมากลับมาเป็นกีฬาสาธิตแล้วก็อนาคตถ้ามันดี
ผมเชื่อว่ามันก็คงจะบรรจุเป็นกีฬาที่มีการแข่งขันเพื่อชิงเหรียญรางวัล
ก็จะมีผลกับการแข่งขันกีฬามากขึ้นและเป็นความสำคัญที่นักกีฬาไทยนั้นก็มีความสามารถ
เพราะว่าเด็กติดเกมในบ้านเราเยอะมากทั่วโลกแหละแล้วคนไทยเนี่ยชอบเล่นเกมมากอยู่

แน่นอนนะครับคือเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีสองประเด็น
คือว่าบางคนบอกว่าเล่นเกมมันมีปัญหาเรื่องของการเรียนบางคนส่งเสริมมันมีเรื่องราวแบบนี้ในเชิงสังคมเยอะมาก
ก็เลยจะเอาเรื่องนี้มาขยายเพื่อตอบคำถามแล้วก็ให้แง่คิดกับผู้ปกครอง
แล้วก็บรรดาคนเล่นเกมที่เขาบอกว่าตอนนี้เขาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติได้อยู่นะ
ก็ต้องลองฟังทั้งสองแง่แล้วลองมาอาจจะตีความกันเอาเองแล้วกันว่าใครคิดเห็นว่าอย่างไร
วันนี้มาเอาความคิดเห็นมาบอกกันเอาข้อมูลมาบอกกัน
เอาข้อมูลมาบอกกันแล้วก็พิจารณาเอาเองเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นเกมพีชก็เล่นเกมเหมือนกัน
แต่เราไม่แน่ใจว่าสุดท้ายนั้นเนี่ยคนที่เล่นเกมเนี่ยมันมีสองอย่างจริงบางคนเล่นเกมคือติดมาก
เล่นแบบเล่นทั้งวันทั้งคืน แล้วก็คือมอมเมาจนเสียการเสียงานเสียการเรียนก็มี
แต่บางคนเขาเล่นแบบนี้ก็ควรจะส่งเสริมเขาไม่ควรไปเหมารวม
ใช่มี การทำบท สำรวจก็อย่างที่ทราบกันว่าในประเทศไทยรวมถึงทั่วโลกนี่แหละก็ ติดมากการเล่นเกมนะ คะแล้วก็มีการทำสำรวจในไทยนะคะจากกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันสุขภาพจิตและวัยรุ่นรวมกับกรมสุขภาพจิตแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขมีโพลมา ครับ
เก็บข้อมูลเด็กและเยาวชนกลุ่มตัวอย่าง สองหมื่น คนทั่วประเทศไทยนะคะ คือทำสำรวจนี้ในกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามี เด็ก สิบห้า จาก หนึ่งร้อย คนที่ติดเกม
นะครับใช่ค่ะซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับจำนวนเยาวชนที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ที่มีอยู่จำนวน สิบแปด ล้านคน ก็เลยทำให้ทราบว่าในตอนนี้มีเด็กติดเกมมากกว่า สองล้านเจ็ดแสน คน

เพราะว่าอันนี้เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะที่เขาบอกมาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจ
แต่มันก็มาพร้อมยุคพร้อมสมัยนะครับการเล่นเกมผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็มาตามยุคที่เราบอก
แต่ก่อนเล่นผ่านวีดีโอเกมต่อผ่านทีวีตอนนี้มันก็เป็นปกติที่จะเล่นผ่านสมาร์ทโฟน
โทรศัพท์ก็เล่นได้ คอมพิวเตอร์ก็เล่นได้ อยู่ตรงไหนก็เล่นได้ครับ อะไรก็เล่นได้
ใช่ค่ะซึ่งเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะการเล่นเกมมันกลายเป็นกีฬาแล้ว
เพราะเขาว่ากันว่ามันมีทั้งนักกีฬาและอุปกรณ์กีฬาเลยถือว่าเป็นกีฬาได้
นักกีฬาก็คือผู้เล่นส่วนอุปกรณ์กีฬาก็มีตั้งแต่เมาส์คีย์บอร์ดหูฟัง

อันนี้เป็นการตีความเลยนะนี่เป็นการตีความในแง่บทกฎหมายเลยว่า
ถ้าคุณบอกว่าการเล่นเกมไม่มีอุปกรณ์ก็นี่ไงอุปกรณ์กีฬาของผมไง

ฟุตบอลก็มีคนเล่นฟุตบอลกับลูกฟุตบอล
มีชุดแข่งขันนี่ก็มีชุดแข่งขันเหมือนกัน

และก็มีการจัดการแข่งขันด้วย

มีทั้งแบบเมเจอร์แล้วก็ไปจนถึงการชิงแชมป์โลก
ซึ่งก็มีนักกีฬาจากทั่วโลกนะคะที่ร่วมแข่งขัน

และอีสปอร์ตเป็นกีฬาที่ไม่จำกัดเพศ

ขอแค่มีใจรักแล้วก็ฝึกฝนอย่าง
เขาบอกกันว่ามันเป็นกีฬาที่วัดกัน
ที่ความสามารถล้วนซึ่ง
กีฬาที่ได้รับความนิยมก็เป็นอาที่หลายคนรู้จักดอทเอ

ก็เพราะว่าจริงมันสะกดได้สองแบบนะ
ดี โอ ที เอ โดต้าหรือว่า ดอท เอ บ้านเราเรียก ดอท เอ

แต่ว่าในทีมข่าวของเราก็เก็บข้อมูลมาให้

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเกมวางแผนการรบ

ก็คือเราก็ใช้สมองมากพอสมควรนะ
ในการที่จะต้องสร้างกระบวนการความคิด

คู่แข่งก็มาในหลากหลายรูปแบบ
มันก็ต้องค่อยคิดวิเคราะห์กันไปทีละขั้น

ผมก็จะทำการบ้านไปพร้อมกับคุณผู้ชมเหมือนกัน
ประเภทของเกมจริงมันมีทั้งหมดประมาณเจ็ดประเภท
แต่ว่าเราให้ดูสี่ประเภทแล้วกันที่
น่าจะมีการจัดการแข่งขันแบบ

ที่ว่ามันเป็นกีฬาที่หลายคนเล่นสามารถเล่นได้

ซึ่งดังก็น่าจะไม่เกินสองเกมนี้
ถ้าเกิดจะมีการจัดการแข่งขันหรือว่าเกมอื่นก็ว่ากันไปนะครับ
ก็คือเกมมุมมองบุคคลที่

แต่จริงผมให้คำนิยามว่าถ้าคนเล่นเกมพวกนี้จะรู้กันดี
เหมือนเราไปเป็นคนคนนั้นที่

เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์ พี่ชี่ยกตัวอย่างง่ายอย่างนี้ได้ไหม

อันนี้ก็จะเป็นประเภทของพวกเกมยิง
จริงมันมีแยกย่อยไปหลายประเภทมาก

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเกมยิงยิงทั้งหลายเนี่ยนะครับ

ต้องมีรีโลดรีโลด

ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือการวางแผนนะครับ

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกมที่หลายคนคุ้นกัน
อันนี้คือทุกคนพอบอกชื่อเกม

ไอเทมนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริมต่างนะครับ

ใช่แล้วเขาก็มีเรื่องปัญหาดราม่าในโลกโซเชียลมีเดีย
อีกประเภทหนึ่งเกมนี้ฟังง่ายสุดแล้ว
เพราะว่าเป็นกีฬาก็ต้องมีเกมกีฬาแข่งขันนะครับ

อันนี้ดูอาจจะแบบเข้าใจง่ายหน่อย

เป็นสิ่งที่ทุกคนเล่นอยู่ทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ

นักกีฬาไทยได้แข่งขันกีฬาประเภทนี้

เป็นกีฬาสาธิตสมาคมก็จะมีโอกาส

อยู่ในการรับรองของการกีฬาแห่งประเทศไทย

น่าจะส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันได้

ถนนสายหนึ่งคือถนนเส้นเล็กหน่อย

ในกลุ่มตัวนี้ซึ่งไทยเก่ง

มีเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงได้มาเรื่อย
อย่างมีอยู่ปีหนึ่งส่งไปสามทีม

ได้ที่หนึ่งทีมหนึ่งได้สองทีมแล้วก็
คนละเกมนะแล้ว น่าจะเป็นที่สามนะครับสุดท้ายได้เงินรางวัลกลับมาสองล้านกว่าบาท
นี่แค่ระดับแข่งถนนเล็กนะครับ
ก็จะปรับลดลงมาจากที่เคยชิงชัยหกเหรียญทองเป็นกีฬาสาธิตแข่งขันกันเดือนกันยายนนี้ค่ะ
สรุปคือตอนนี้เขาลงความเห็นไปแล้วว่า สองพันยี่สิบสอง เจอกัน เพราะว่าทั่วโลกให้ความสนใจแล้วอยู่ที่บ้านเราแล้วนะครับจะเปิดใจมากน้อยแค่ไหน
หรือต้องรอผลการแข่งขันในปี สองพันสิบแปด ก่อนที่อินโดนีเซียว่า นักกีฬาไทยของเราเก่งจริงๆ คนที่ชอบเล่นเกมเก่งจริงๆ ถึงจะสนับสนุนก็เดี๋ยวพูดคุยกัน
แต่ว่าตอนนี้มันมีมุมมองสองด้านที่เราบอกไปคนที่ไม่สนับสนุนเรื่องเกมก็มีนะครับไม่อยากให้ลูกหลานของตัวเองติดเกม และก็อีกหนึ่งมุมก็คือคนที่เล่น เกม แล้วประสบความสำเร็จเป็นคอเกม รับใช้ทีมชาติได้อย่างที่คุณสันติบอกเมื่อกี้นะครับได้เงินรางวัลกลับมา ก็อยากให้มีการยอมรับอย่างเป็นทางการ เพื่อเขาจะได้สร้าง ค่ะเป็น คอเกมอยู่แล้ว